มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นกับสถานการณ์โควิดเยอะเลยนะฮะครับ
อย่างคุณแม่ลูกสองก็คือเป็นสามคนเป็นสามสาวแม่ลูกนะฮะ
คุณแม่ลูกสองเนี่ยปรากฏว่าคุณแม่ตายติดโควิดตาย
ไปมาก่อนที่คุณแม่ตายคุณแม่รู้ตัวเหมือนรู้ตัวล่วงหน้า
ว่าอาการคุณแม่ไม่ไหวแล้วสุดท้ายคุณแม่ตายคุณแม่ก็สั่งเสีย
สั่งเสียลูกสาวสองคนถ้าแม่ตายให้ไปบ้านเด็กกำพา
และเด็กเป็นคนถ่ายทอดความระทมใจครั้งนี้ด้วยตัวของเด็กเองฟังเสียงน้องฮะ
โอเคพี่
พี่คนโตปลอบคุณแม่พี่คนโตอยู่ปสี่อายุเก้าขวบ
ตอนนั้นคุณแม่ยังไม่เสียนะฮะแต่คุยกับคุณแม่อยู่แม่บอกไม่ต้องเป็นห่วง
และสุดท้ายแล้วเนี่ยอีกวันหนึ่งแม่ไม่ฟื้นแม่ฟุบลงไปแล้วไม่ฟื้นอีกเลย
จนต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มานะฮะสุดท้ายเจ้าหน้าที่มาก็มานำร่าง
ตอนแรกยังไม่ทราบคือแต่สันนิษฐานไว้แล้วแหละ

คุณแม่ท่านนี้อายุ สี่สิบสี่ ฮะเสียชีวิตจากสถานการณ์โควิดจริงๆ
แล้วสองคนนี้เป็นไงไม่รอดติดโควิดเหมือนกัน
น้องสองคนนี้ก็ติดโควิดเหมือนกันนะครับ
เรื่องของเรื่องเนี่ยเขาอยู่กันลำพังสามคน

ลูกสาวสองคนปสามกับปสี่ เจ็ดขวบ กับเก้าขวบฮะ ไม่รู้

เพื่อนบ้านท่านก็น่ารักมากพาคุณแม่ไปหาหมอ

ไม่เป็นไรหมอบอกไม่เป็นไร
กลับบ้านเอายามากินที่บ้าน

คือระดับผู้ป่วยนี้คงไม่ใช่สีเขียวแล้วใช่ไหมคะ

แต่พอให้มาอยู่ที่บ้านสามวัน

สองน้องหนูน้อยนี่ทำไงอะ

ตอนนี้เนี่ยทางกำนันในพื้นที่ก็คือ

กำนันตำบลบางฉลงที่จังหวัดสมุทรปราการ

เบื้องต้นให้อสมให้ผู้ใหญ่บ้านดูแลไปก่อน

เตียงยังไม่มีดูแลตัวเองที่บ้านไปก่อนเพราะว่าอาการเหมือนกับว่าเป็นคนติดเชื้อแบบอาการโรคสีเขียวอะเป็นขั้นต้นดัง นั้นดูแลไปก่อนนะฮะจะมีการส่งน้ำส่งข้าวส่งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยใน ค่ะ
ช่วยเหลือเยียวยาหายเมื่อไหร่จะติดต่อญาติมีเหรอไม่แน่ใจหายเมื่อไหร่เดี๋ยวจะติดต่อญาติ
เพื่อมารับไปอุปการะเลี้ยงดูต่อไป
นี่คือสถานการณ์ความโหดร้ายของโควิด